สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
ช่วงนี้โอ้โห ฝนลดลงชัดเจนพายุโนรูเอ้ย
ทำอะไรประเทศไทยไม่ได้หรอกมาไวไปไวจริง
แล้วก็ไม่ได้หนักตามที่คาดการณ์กันไว้นะคะ
แต่อย่างน้อยเขาก็เข้ามาเติมน้ำในพื้นที่ที่เป็นที่รุ่ม
จังหวัดอุบลราชธานีน้ำก็ยังท่วมอยู่นะคะ
ส่วนภาคกลางตอนล่างก็กำลังรอรับปริมาณน้ำ
ที่เกิดจากพายุโนรูที่พัดผ่านเข้าสู่ประเทศไทย
แต่ตอนนี้นะคะถ้าดูจากภาพถ่ายดาวเทียม
จุดที่เป็นพายุโนรูค่ะจะเห็นว่าจุดเป็นสีแดงตรงนั้น
เอ้า ออกไปอยู่ใกล้ๆแถวประเทศเมียนมาแล้ว
เตรียมลงอ่าวเบงกอไปแล้วทำให้ฝนในช่วงเช้านี้ค่ะ
น้อยมากจริงนะคะจะเห็นมีเฉพาะภาคเหนือตอนล่าง
ภาคกลางตอนบนภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนล่างเท่านั้นเอง
ส่วนภาคอีสานที่เป็นจุดรับฝนจากพายุโนรูแหม่โล่งเลยช่วงเช้านี้นะคะ
คุณผู้ชมคะนอกจากนี้ค่ะนอกจากพายุโนรูที่เขาพัดผ่านเราไปแล้วเนี่ยนะคะ
จะเห็นว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนในประเทศไทยกลับมาเป็นตัวเดิมอีกแล้วค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงทำงานต่อเนื่อง
แต่ก็ยังทำงานได้ไม่ดีนักเพราะลมหนาวยังคงพัดผ่านเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยแล้ว
นั่นแสดงให้เห็นว่าภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนค่ะ
ดึกจนถึงช่วงเช้าอากาศเย็นส่วนบ่ายจนถึงค่ำมีฝน
เหนืออีสานตอนบนอากาศแปรปรวนระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วย
ส่วนฝนที่จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาเกิดขึ้นช่วงไหนบ้าง
วันนี้เน้นทางตอนบนของประเทศนะคะเพราะถือว่า
นั่นเองนะคะจะเห็นว่าภาคเหนือภาคอีสาน
ยาวไปเลยค่ะฝนตกทั้งวันแต่อาจจะไม่ใช่เป็นฝนตกที่หนักมากนักนะคะ
ส่วนภาคกลางจนถึงภาคใต้และภาคตะวันออกฝนนิดนิดหน่อยหน่อย
อาจจะมาช่วงบ่ายจนถึงค่ำเท่านั้นเอง
ส่วนเรื่องของคลื่นค่ะทะเลอันดามันแม้สูงขึ้นเรื่อยเลย
มมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ทำงานดีดีนะคะ
รวมถึงพายุโนรูที่อยู่อ่าวเบงกอตอนบนเนี่ยเขาลงทะเลไปแล้ว
เขาก็ทำให้เกิดคลื่นตรงนี้ได้นะคะจะเห็นว่าจุดที่มีฝน
คลื่นสูงได้มากกว่าสามเมตรเลยอะเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปเลยนะคะ
ส่วนอ่าวไทยคลื่นสูงเช่นเดียวกันค่ะ
ปริมาณน้ำฝนที่เกิดขึ้น สองถึงสาม วันที่ผ่านมาค่ะ
ทำให้น้ำฝนในหลายพื้นที่มันเพิ่มสูงขึ้นน้ำท่วมขังก็ค่อยๆเริ่มสูงขึ้นด้วย
อย่างเช่นที่จังหวัดขอนแก่น ฝนตกลงมาต่อเนื่องค่ะ
หนักเบาแตกต่างกันไป เนี่ยน้ำจากน้ำพองลงสู่น้ำชีท่วมบ้านเรือนประชาชน
ชาวบ้านบอกว่าจะปล่อยน้องควายไว้ก็ไม่ไหวนะคะกลัวเขาจะเป็นโรค
ก็เลยต้องเดินลุยน้ำพาเขาเดินลุยน้ำออกจากหมู่บ้านเลยค่ะ
แต่ถือว่ามีพี่ทหารมาช่วยนะคะเห็นไหมคะใส่เสื้อจากกองทัพบกเนี่ยนะคะ
ส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นจุดรับน้ำและเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำจริง
ฝนตกต่อเนื่องทั้งวันนะประมาณ สองถึงสาม วันที่ผ่านมา
และช่วงนี้เขื่อนเจ้าพระยาระบายน้ำด้วยค่ะ
อำเภอบางบานบางจุดหนึ่งเมตรบางจุดสองเมตรค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าโอ๊ยบ้านฉันชั้นเดียวต้องคอยเอาข้าวของมาหนุน
ให้กลายเป็นที่สำหรับได้นอนเท่านั้นเอง
ส่วนบางคนมาอยู่ริมทางแบบนี้แล้วนะคะ
จากบ้านเรือนประชาชนแล้ววัดวัดน้ำท่วมค่ะ

พระบอกว่าต้องทำสะพานไม้ให้พระเดินเข้าออก
และให้ชาวบ้านได้เข้าไปทำบุญด้วย